ทางตำรวจเพชรบุรียังคงเร่งติดตาม
มือยิงพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้เสียชีวิตคารถยนต์

หลบหนีเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานคร

สาเหตุที่แท้จริงในการก่อเหตุนะคะ ไปติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี จับภาพวินาทีขณะที่นายประเสริฐรอดดาราพ่อค้าน้ำปั่นในตลาดท่ายาง ลงมาใช้อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม ยิงนายจัน
สุวรรณพันธ์พ่อค้าน้ำเต้าหู้ในตลาดเดียวกัน นางณัฐนิชเพชรน้อยภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าความรู้สึกขณะเกิดเหตุ ซึ่งเธอเป็นคนขับ และสามีนั่งอยู่เบาะข้างคนขับกำลังหลับอยู่
โดยไม่คาดคิดว่าผู้ก่อเหตุจะยิงเอาชีวิตสามี
นึกว่าเป็นเพียงการหยอกล้อและคิดว่าเป็นปืนแก๊ป
มาทราบภายหลังว่าสามีเสียชีวิต
และยังโชว์บาดแผลที่เป็นเหมือนรอยไหม้จากกระสุนปืนที่เฉียวแขนของเธอ
ก่อนผ่านไปทะลุอกสามี
ความรู้สึกในตอนนี้ยังสับสนและยังไม่รู้สาเหตุ
ว่านายประเสริฐมายิงสามีของเธอด้วยเรื่องอะไร

ยังเห็นคลิปที่ลูกสาวถ่ายไว้
ว่าผู้ก่อเหตุยังนั่งคุยกับสามีที่ตลาดนัด

ยืนยันไม่ใช่เรื่องหึงหวงที่มีกระแสข่าวออกมา
ว่าสามีของเธอไปโปรยเสน่ห์ให้กับภรรยาของนายประเสริฐ

ถึงขั้นต้องลงมือฆ่ากันแบบนี้
เขายังเคยแบบไปช่วยเราขายอะ
เราจะขายยุ่งมาก
เขาก็เห็นแล้วเขาก็เป็นคนมีน้ำใจนะ

เขาบอกเธอไปตักน้ำเลยเดี๋ยวเราขายให้
ขายของก็ขายคนละประเภทไม่น่าจะเกี่ยว ไม่เกี่ยว

คนเรามีปัญหาอะไรคุยกันก็ได้เนอะ
คุยกับเราที่ทีหรือมาคุยกับเราเนี่ยทิ้งอะไรเอ่อ

ภรรยาของนายประเสริฐผู้ก่อเหตุ

ในการจัดการเรื่องพิธีศพกับภรรยานายจันที
ซึ่งเธอยืนยันว่าจนตอนนี้ยังสับสนเช่นกัน
ไม่คิดว่าสามีจะมาก่อเหตุแบบนี้

สอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในระแวกนั้น
ซึ่งเห็นเหตุการณ์และยังคิดว่าเป็นการยิงไล่นก

จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง
ว่าเป็นเรื่องหึงหวงตามที่มีกระแสข่าวหรือไม่

ที่แท้อ้าวพอหันไปทิ้งเขายิงกัน
รถสองคันนะนะรถเก่งสองคันเลย

อีกคันอีกคันที่ตามมาได้หลังมันปาดหน้าไปนิดนึง

แล้วก็พอผู้หญิงเลื่อนกระจกมาเหมือนคนรู้จักกันอะ
แล้วมันก็เลยชักปืนแล้วก็ยิงเข้าไปเลย

มองไปที่บนนู้นบนเราเต็งเห็นไหม ครับครับ

ทีนี้กลายเป็นอ้าวข้างล่างมองมาอีกทีเขายิงกันอะไรอย่างเงี้ย

สำหรับจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณสามแยกแม่ประจัน
มีกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อเพียงตัวเดียว
จับภาพรถของผู้ก่อเหตุไว้ได้ชัดเจน
เป็นภาพหลักฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การจับกลุ่ม
จุดที่เกิดเหตุบริเวณสามแยกแม่ประจัน
คือคำบอกเล่าของภรรยาผู้เสียชีวิต
ที่เธอขับรถมาจอดก่อนที่มือยิงจะลงจากรถมา
โดยที่เธอไม่ทราบว่านายประเสริฐมือยิง

ก่อนที่จะเปิดกระจกทักทายตามประสาคนรู้จัก
ซึ่งระหว่างนั้นนายประเสริฐก็ยกปืนขึ้น
ยิงเข้ามาที่สามีของเธอที่เบาะข้างคนขับสองนัด
ระหว่างนั้นเธอยังคิดว่านายประเสริฐหยอกล้อกัน

ก่อนที่นัดที่สามปืนขัดลำกล้องเธอเห็นท่าไม่ดี
จึงขับรถแยกหนีไปก่อนจะมาทราบว่าสามีเสียชีวิตครับ
ส่วนบรรยากาศที่วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง

ครอบครัวยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
โดยเฉพาะลูกสาวคนโตที่ยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของผู้เป็นพ่อ
บอกเพียงว่าทางครอบครัวตั้งใจจะตั้งสวดศพเป็นเวลาสามคืน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสืบสวนภูทรท่ายาง
ร่วมกับตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดเพชรบุรี
แกะรอยผู้ก่อเหตุที่มีข้อมูลว่าขณะนี้หลบหนีเข้าไปอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โดยภรรยาของผู้ก่อเหตุพยายามติดต่อกับสามีให้เข้ามอบตัว

คารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี